พาไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่พัทธลุงนะคะเพราะว่าที่นี่ยังคงวิกฤตอยู่
โดยเฉพาะอำเภอควนขนุนระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้เร่งอพยพประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัยน้ำได้กัดซ้อรางรถไฟด้วย
เสียหายไปกว่าร้อยเมตรติดตามจากคุณวัชรีดวงใสค่ะ
รายงานมาจากจังหวัดพัทลุงนะคะ เชิญค่ะ
สถานการณ์น้ำในจังหวัดพัทลุงยังไม่คลี่คลายนะคะแม้ว่าในบางพื้นที่
ระดับน้ำจะลดลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะแต่ว่าระดับน้ำโดยเฉลี่ยในพื้นที่
อยู่ที่ประมาณสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งออกช่วยเหลือ
ชาวบ้านแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนไปรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในพื้นที่ตำบลมะกอกเหนือโดยปริมาณน้ำยังสูงกว่าหนึ่งเมตร
ระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานประมาณ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ นางเอิ่มกลับแดงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
หนึ่งในชาวบ้านที่เจ้าหน้าที่นั่งเรือไปรับพร้อมหลานอีกสามคนท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาบอกว่า
บริเวณนี้จะมีน้ำท่วมทุกปี แต่ปีนี้ถือว่าหนักสุดแล้วก็วิกฤตสุดในรอบ สี่สิบ ปีค่ะ
เพราะไม่เคยต้องอพยพหนีน้ำไปอยู่ที่อื่น
ตรงกันเลย
เนี่ยมาเร่งแต่เปือน ก็ไม่เคยออกไปไหนนะอยู่ในบ้าน เนี่ยปีนี้เนี่ย ด้านนายพงเทพ
สุวรรณในอำเภอควนขนุนบอกว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่ขณะนี้ยังอยู่ในภาวะวิกฤต
ขณะนี้ได้ประกาศให้ชาวบ้านเก็บของมีค่าไว้บนที่สูง
และอพยพไปที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ในส่วนของอำเภอควนขนุนเองเราก็มีที่พักพิง
ราษฎรผู้ประสบภัยนะครับมีอยู่สิบสามแห่งนะครับ
เพื่อถ้าหากว่าเกิดจำเป็นที่จะต้องมีการเคลื่อนย้าย
ประชาชนนะครับก็มีที่พักพิง
ซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ของตนเองซึ่งอยู่ไม่ไกลมาก
แล้วก็ ในเป็นพื้นที่ที่น้ำ ท่วมไม่ถึงนะครับ
มวลน้ำที่เอ่อท่วมบ้านเรือนชาวบ้านมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
และน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดที่ไหลลงมาที่อำเภอศรีบรรพต
ผ่านฝายท่าแนะ มีชาวบ้านเดือดร้อนแล้วกว่า สามหมื่น หลังคาเรือนค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเมื่อวานน้ำได้กัดเซาะรางรถไฟท่านาว
ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟบ้านปากคลองประมาณห้าร้อยเมตร
ทำให้รางรถไฟเกิดการทรุดตัว
ขณะที่รถขนส่งสินค้าขบวนกรุงเทพหาดใหญ่กำลังแล่นผ่าน
ทำให้พนักงานขับรถต้องหยุดเดินรถทันทีค่ะ
จากการตรวจสอบพบรางรถไฟเสียหายจากสภาพน้ำหลากเป็นช่วงๆนะคะ
ระยะทางยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตร
ตอนนี้ไม่สามารถดำเนินการซ่อมแซมได้ต้องรอให้น้ำลดระดับ
เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนค่ะ
ขณะนี้ค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะได้ประกาศให้ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ
เป็นพื้นที่วิกฤตประสบภัยน้ำท่วมแล้วนะคะ
นอกจากนี้ในพื้นที่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วสองคน
หลังจากออกไปหาปลาแล้วโดนน้ำซัดเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งเตือนชาวบ้านห้ามออกหาปลาช่วงนี้
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดพัทลุงค่ะ